ท่านผู้ชมครับ คุณธนกรวังบุญคงชนะสสพักรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะอ่าปัจจุบันยังทำหน้าที่สอสออยู่นะฮะ
คิดถึงไหมคะพี่อุ๋ย คือหลายคนบอกไม่ค่อยได้เห็น
เมื่อก่อนอยู่กับนายกลุงตู่ตลอดใช่ไหม
ตั้งแต่เป็นโคศกรัฐบาลไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตู่เองก็วางมือทางการเมืองแล้วหลังพ้นจากตำแหน่งนายก
นี่ล่าสุดคุณธนกรนะฮะโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะฮะ
ภาพนี้ครับบอกคิดถึงจึงมาหา บอกว่าไม่ได้เจอลุงตู่มานานนับเดือน
แต่ไลน์คุยกับท่านทุกวันวันนี้เลยมาเยี่ยมที่บ้านด้วยความคิดถึง
คุยกันนานร่วมสองชั่วโมง ลุงตู่ฝากความปรารถนาดีมาถึงคนไทยทุกคน
คุณธนกรบอกว่าได้สอบถามท่านว่าได้ดูติ๊กต๊อกบ้างหรือเปล่า
ผลงานของท่านเนี่ยถูกนำออกมาโพสต์เต็มไปหมด
ไม่ถูกด้อยค่าเหมือนสมัยตอนเป็นนายกท่านถามเพราะอะไร
ผมบอกสงสัย เอ ไอ เลิกทำงาน แล้วลุงตู่ก็หัวเราะ
คุณธนกรนี่ปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติด้วยนะฮะ
คุณธนกรบอกว่าได้ชวนลุงตู่ไปไหว้พระพักผ่อนต่างจังหวัด
แต่ลุงตู่บอกช่วงนี้ขอให้เวลากับครอบครัวก่อน
เพราะช่วงที่ผ่านมาทำงานให้ประเทศชาติอย่างเต็มที่
ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวเลย แล้วก็มีปอลอ
บอกว่าขอทำความเข้าใจท้ายสุดนะครับวันนี้ลุงตู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว
ผมก็ไปเยี่ยมเยี่ยนลุงตู่ตามปกติในฐานะเป็นคนที่ผมเคารพรักนะครับ
อย่าโยงกับการเมืองอีกนะจ๊ะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์
โดยเฉพาะ เอฟ ซี ลุงตู่เนี่ยบอกคิดถึงลุงตู่กันอย่างมากมายแล้วก็ล้นหลาม
นี่นะฮะ อีกคนนึงที่ใกล้ชิดแล้วก็ทำงานกับบิ๊กตู่มาตลอดนะฮะ
นี่ในฐานะรองโฆษกรัฐบาลนะครับนี่คุณอ้นทิพานันสิริชนะนะครับ
นี่นี่ก็ยังขยันโพสต์ผลงานของนายกอดีตนายกลุงตู่อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดลงคลิปถึงแฟนคลับนะฮะบอกหากใครที่คิดถึงลุงเนี่ย
ขอให้ช่วยกันแชร์ผลงานลุงด้วยเพราะว่าลุงเนี่ยยังอยู่รอบตัวเรา
แล้วคุณอ้นก็เอาภาพถ่ายบิ๊กตู่ที่ถ่ายรูปคู่กับ อีลอนมัส
พร้อมกับข้อความนี่บอกไม่พูดมากเจ็บคอ
ไหนดูติ๊กต๊อกคุณอ้นมาสักครู่นี้หน่อยสิ
ว่าถ้าเราคิดถึงลุงตู่ลุงตู่อยู่รอบๆตัวเรานะคะผ่านผลงานต่างๆที่ลุงตู่ได้ฝากไว้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะในรูปแบบ
หลายหลายอย่างเรียกว่าชีวิตตั้งแต่ตื่นจนนอนเนี่ยได้ใช้บริการผลงานลุงตู่แน่นอนค่ะ แล้วก็ อย่าลืมว่าช่วยกันแชร์นะคะ ผลงานลุงตู่ให้แก้ความคิดถึงนะคะ
ยังไงขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามกันแล้วก็ พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
พูดถึงลุงตู่ก็ต้องคิดถึงลุงใช่ไหม

ลุงป้อม นี่ยังเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐอยู่นะ

ยังเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์อยู่อันดับหนึ่ง
คนเดียวของพลังประชารัฐตอนนี้

มีการเผยแพร่ภาพล่าสุดนะครับ

ที่บ้านที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
นะฮะ อ่า นี่เห็นไหมเลี้ยงคนใกล้ชิดยามว่างจากภารกิจ
คลิปเขามีคลิปเขามีเสียงไหมเนี่ย

หลายคนดูคลิปนี้ก็แอบแซวลุงป้อมเหมือนกันนะว่า ว่า

อกขนาดนี้ไตยังอยู่ไหม

มาในกระทะคงจะเยอะแหละ อันนี้นี่นี่อันนี้ตอกไข่ใช่ไหม อ่าแล้วใส่อะไรต่อ ตอกไข่ค่ะ หยิบซอสอีกแล้ว หยิบหยิบซีอิ๊วอีกแล้วเนี่ย อันนี้คือคือคือก่อนผัด อันนี้ลงไปผัดกระทะ พอก่อนลุงพอพอพอก่อนลุง ก็ก็หยอดอีก เนี่ย
ทะชงเชงชงเช้งหน่อยนะ อ่ามาให้ดูกันสองลุงแก้คิดถึงฮะ มือปรุงมือปรุง ค่ะ